เรายังตามติดความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทย
ที่เดินทางไปอุ่นเครื่องที่ฮ่องกงนะครับ

ในช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป

เนี่ยนะครับ การฝึกซ้อมของนักเตะทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของมิรวรรณรายวัชหน้าใหม่หลายคน
โชว์ฟอร์มทำผลงานได้ดีแล้วก็การฝึกซ้อมเมื่อวานนะครับ
เน้นเรื่องของการฟื้นฟูสภาพร่างกายแล้วก็อธิบายแท็กติกเบื้องต้น
ที่จะใช้ในการอุ่นเครื่องกับฮ่องกงที่โมงโกสเตดียมก่อน
ทีมงานได้รับการเปิดเผยนะครับคือมีทีมข่าวไปเนี่ย
ผู้ช่วยโค้ชทีมชาติไทยก็บอกว่าคนที่เข้ามาใหม่ปรับตัวดี
แล้วก็ตื่นตัวกับการลงเล่นมากดังนั้นเกมกับฮ่องกงก็อาจจะมี
เตะใหม่บางคนที่จะได้ประเดิมสนามซึ่งต้องดูความเหมาะสมว่า
ใครพร้อมมากที่สุดแล้วก็ยืนยันว่าการเรียกผู้เล่นใหม่มา
ต้องการทดสอบว่าจะต่อยอดสู่การแข่งขันอาเซียนคลับได้หรือไม่ครับ
ผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาในทีมชุดนี้นะครับและมีลุ้นจะลงเล่น
ก็มีทั้งสุประชัยใจเด็ดอานนท์อมรเลิศศักดิ์รวมถึงมาโกบาลินีนะครับ
แล้วก็สุบัญญาปุริสายที่ติดก่อนหน้านี้แต่ว่าไม่มีโอกาสในการลงเล่นนะครับ
ขณะที่เจ้าอามครับสุประชัยใจเด็ดกองหน้าดาวรุ่งจากบุรีรัมยูไนเต็ด
เล่าถึงวันแรกก่อนที่จะเข้าสู่วงการฟุตบอลว่า เขาเป็นเด็กใต้นะครับ
นั่งรถไฟจากปัตตานีบ้านเกิดเข้ากรุงเทพเพื่อหวังว่านะครับ
จะมาติดทีมโรงเรียนปฐุมคงคามีเงินติดตัวเนี่ยหลักร้อย
แล้วก็สุดท้ายนะครับเขาก็ติดแต่ว่าติดในโคต้าสำรอง
ต้องรอคนที่ได้ในโคต้าจริงเนี่ยถอนตัวตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้แล้ว
แต่สุดท้ายได้อยู่ที่โรงเรียนประทุมวงคาแล้วก็เรียนฟรี
แต่ไม่คิดว่าความพยายามในวันนั้นกับความลำบากยากเย็น
มันจะทำให้เขานั้นมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองแล้วก็มีวันนี้ได้
อายุสิบห้านะครับได้โอกาสในการลงอุ่นเครื่องกับโอสุสภา
ก่อนจะโชว์ฟอร์มเข้าตาทางโคชโตยศิริษักยอดญาติไทย
แล้วก็ถูกดึงตัวไปร่วมทีมณตอนนั้น
ซึ่งล่าสุดเนี่ยโค้ดโตยก็อยู่ในทีมชุดสตาฟนะครับ
ของทางรายวัชด้วยส่วนเรื่องที่ถูกคาดหวังว่าจะเป็นกองหน้าความหวังคนใหม่
ประชัยยอมรับว่าไม่กดดันแต่จะขอพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงาน
แล้วก็จะพยายามให้มากขึ้นครับ
ครับอย่างแรกเลยก็ผมผมผมไม่ได้คิดผมไม่ได้คิดไว้เลยว่าแบบว่า
ทุกแมทที่ลงไปต้องยิงประตูได้อะไรอย่างนี้ผมก็พยายาม
อย่างแรกเลยคือผมโฟกัสทีมมากกว่าอะไรอย่างนี้ก็อยู่ที่จังหวะของของฟุตบอล
ว่าว่าจะเป็นใจให้เราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่อย่างแรกที่ที่คำนึงอยู่ตลอดคือ
ลงไปก็พยายามทำงานหนักครับแล้วก็เล่นเล่นเพื่อทีม
แล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างจังหวะอะไรเดี๋ยวมันมาเอง

วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับ
เข้าสัญญาตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาที
จากนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านพบกับ

วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ตุลาคมที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งเป็นนัดอำลาทีมชาติของสินทวีชัยหาดไทยรัฐนากุล
คู่นี้ครับยิงสวนแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที
ย้ำนะครับพฤหัสกับอาทิตย์นี้
อย่าลืมติดตามดูทีมชาติไทยครับ